และที่จังหวัดลำปางเขาบอกเขาไม่อยากได้รับผลกระทบนี้

ซึ่งพ่อเมืองก็คือนายนรงศักดิ์โอสดธนากร
ว่าราชการจังหวัดลำปางก็บอกว่า
ก็ตอนแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ก่อนใครเลยใครไม่ทำผมทำ
ใครไม่ทำลำปางทำเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม
แต่ตอนนี้ก็ไม่ประมาทแม้ว่าตัวเลขจะยังเป็นศูนย์อยู่

นี่ค่ะจุดตรวจเข้มต่างมีสี่จุดด้วยกัน
ก็คือจุดที่เน้นเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด
และท่านก็ต้องไปตลอดครั้งล่าสุดท่านก็ไปอีก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องการกำลังใจนะคะ
อยู่หน้าสถานีตำรวจภูทรห้างฉัดนะคะ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่ขาเข้า
เจ้าหน้าที่สิ่งที่เขาทำก็คือตรวจคัดกรองวัดไข้
คนที่เดินทางผ่านเส้นนี้แล้วทำแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
สกัดกั้นการแพร่ระบาด
สภาพการจราจรก็เลยแน่นนิดหน่อยเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะรถที่เขาวิ่งมาจากเชียงใหม่ลำพูน
จะเข้าลำปางเนี่ยก็จะต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะคุณณรงค์ศักดิ์เปิดเผยว่า
แม้ว่าบางช่วงจะมีรถติดขัดยาว
แต่ประชาชนเขาก็ให้ความร่วมมือตรวจคัดกรองเป็นอย่างดีนะ
ขอขอบคุณประชาชนทุกคนในพื้นที่ด้วย
ตอนนี้ลำปางนะคะมีจุดตรวจควบคุมการแพร่ระบาดสี่แห่งด้วยกัน
คือด่านตรวจนาแก่อำเภองาวด่านตรวจสภห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตร
ด่านตรวจปางมะโออำเภอแม่ทะ
และด่านตรวจสพแม่พริกอำเภอแม่พริก
สถิติตอนนี้ค่ะลำปางยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เลยนะ หรือโควิด สิบเก้า เลยนะ
แต่ถือเป็นจังหวัดที่ถูกละลายล้อม
ด้วยจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากค่ะ
ต้องชื่นชมนะคะว่าเป็นพ่อเมืองที่ดี
แล้วก็รู้จักตั้งรับกับปัญหาได้ไหว
บอกว่าเรียกประชุมตั้งแต่ สามสิบ มกราคม

แล้วตอนนี้นะมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดนู่น
ท่านใช้ระยะสี่แล้วการแพร่ระบาด
ดักทางไว้แล้ว ใช่ค่ะ ดูล่วงหน้าไปเลย